คุณผู้ชมครับส่วนการเมืองในบ้านเราตอนนี้เดือดเหลือเกิน
คนที่เคยรักกันก็ออกมาสาวไส้กันเองคุณผู้ชม
อย่างล่าสุดเนี่ยคนบ้านไกลโทนี่วูซัมประกาศกล้าวว่าจะกลับบ้าน
แต่ว่าการกลับบ้านครั้งนี้มันจะมีแรงกระเพื่อบอะไร
เขาจะทนต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น
จากการที่เขาจะเดินทางกลับมาได้มากน้อยขนาดไหนนะ

ผมคิดว่าท่านนายกเนี่ย จะอยู่จนถึงครบเทอมหรือไม่
ก็ยุบสภาสักไม่กี่วันก่อนครบเทอม

เพราะว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ยังตั้งตัวแทนจังหวัดไม่ครบ
จะเป็นการวิเคราะห์หรือปรามาทก็ตาม
แต่เมื่อคนชื่อโทนี่วูซัมหรือทักษิณชินวัฒน์
ก็ทำให้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ถึงกับคุมอารมณ์ไม่อยู่

จบก็ออกอาการห่วมร้อนตวาดลั่น
อย่าไปพูดถึงคนคนนั้นผมไม่ชอบ
พูดจบก็สะบัดหน้าเดินจากไป
หมดทุกคำสอนก่อนหน้านี้ของบรรดาพระเกจิทั้งหลาย

ว่าเป็นผู้นำต้องรู้จักระงับอารมณ์
น้ำขุ่นต้องไว้ในน้ำใสต้องไว้นอก
ถ้าเป็นภาษาอีสานอาการแบบนี้คงบอกว่าลุงตู่เครียดซิกงิกหรือว่างอนตุ๊บป่องนั่นเอง
เพียงแต่ทักษิณจะวิเคราะห์ถึงท่าทีของรัฐบาลแล้ว
อีกประเด็นที่น่าติดตามอย่างยิ่งก็คือการประกาศกลับบ้านครั้งล่าสุด
ซึ่งถ้าใครได้ฟังการพูดในบริการแคร์ทอล์คิดเคลื่อนไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาจนจบ
คงจะตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้
ถ้าไม่ได้หมายความว่าอดีตนายกทักษิณตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว
และพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกเรื่องที่จะเจอในการกลับบ้าน
ทั้งการถูกลอบทำร้ายถูกดำเนินคดีหรือแม้กระทั่งต้องติดคุก
ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว
แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา
ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน

ก็เลยยังกลับไม่ได้แต่ยังไงผมก็จะกลับ
ย้ำไว้นะ ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ อืม

อาศัยหัวใจตัวเอง น้องอิงจะเป็นคนประกาศ
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร
รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย
นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ
พลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี
ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่คำพูดลอยเหมือนที่ผ่านมา
หรือว่าปลงแล้วกับชะตาชีวิตของตัวเอง
เวลาจะเป็นคำตอบและเมื่อถึงเวลานั้น
หวังว่ากระบวนการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะยึดหลักความถูกต้อง
ไม่ใช่ทำตามความถูกใจของใครคนใดคนหนึ่ง
ถูกผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่เช่นนั้นปัญหาอาจจะบานปลายจนกลายเป็นวิกฤตครั้งใหม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน